ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดย โอลี่คัมรี่ ยากที่ใครจะตามทัน
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าใช้ตัวเลข
แบบที่เห็นภาพชัดนะคะคือจริงข่าวนี้เนี่ย
น่าจะเป็นข่าวมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
สักประมาณครึ่งปีได้แต่ว่าที่มาเป็นข่าวนี้เนี่ย
เพราะว่าในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมาเรื่องมันไม่เป็นไปตามกระบวนการ
ที่มันควรจะเป็นเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นกับลูกสาวของครอบครัวครอบ
หนึ่งนะคะลูกสาวเขาเนี่ยมีความบกพร่องทางการเรียนรู้นะคะ
แล้วก็ถูกข่มขืนคนที่ข่มขืนลูกสาวเขาเนี่ย
คือคนที่ทำงานอยู่ที่เดียวกันกับคุณพ่อค่ะ
แล้วเมื่อเกิดเหตุแล้วก็ไปแจ้งความแต่คดีไม่คืบ
แล้วก็มีข้อสงสัยมีความคับข้องใจกับตัวคุณพ่อเนี่ยเยอะ
จนถึงทุกวันนี้เนี่ยนะคะคือถ้าไม่พยายามที่จะเลี่ยงไม่เจอกัน
คุณพ่อก็ต้องเจอหน้าผู้ชายที่ข่มขืนลูกสาวของเขาทุกวัน
วันนี้ที่เรามาคุยกับคุณผู้ชมเนี่ยก็คือว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับสังคม

โดยเฉพาะมันเกิดอะไรขึ้นกับสิทธิ์ของผู้เสียหาย
แต่เราจะพยายามสอบถามจากท่าน เพราะว่าตลอดระยะทางนับตั้งแต่มีการแจ้งความนะคะ
คุณพ่อบอกว่าติดต่อตำรวจแม้กระทั่งคนที่เป็นเจ้าของสำนวนเนี่ยนะคะ
ค่อนข้างยากนะคะแล้วก็เหตุการณ์รายละเอียดมีอะไรบ้าง
วันนี้เราจะคุยกันหลังจากที่ลูกสาวเขาเนี่ยถูกกระทำแบบนี้ไปครึ่งปีแล้วนะคะ
คุณพ่อเราจะไม่เปิดเผยหน้าตาคุณพ่อนะคะเพื่อให้ครอบครัวยังใช้ชีวิตได้อย่างค่อนข้างปกตินะคะ
และอีกหนึ่งท่านที่จะคุยกับเราก็คือคนที่รับเรื่องนี้ต่อมาคือไม่รู้จะหันไปหาใครแล้วค่ะ
วันนี้คนที่จะคุยกับเราด้วยก็คือหัวหน้าฝ่ายส่งเสริมความเสมอภาคระหว่างเพศ
มูลนิธิหญิงชายก้าวไกลคุณอังคณาอินทสาสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณพ่อนั่งสบายๆได้เลยนะ สวัสดีครับ
เราให้คุณพ่อใช้ชีวิตได้ตามปกตินะคะคุณพ่อเข้าใจถูกไหมว่านับตั้งแต่วันที่เกิดเหตุกับกับน้องเนี่ย
ประมาณครึ่งปีแล้วจนถึงวันนี้ที่เราคุยกัน ครับผม
ืบหน้าแค่ไหนนับตั้งแต่ที่เกิดเหตุกับน้องคะตอนนี้คดีที่พ่อไปแจ้งความไว้
ไม่มีไม่ไม่คืบหน้าครับตั้งแต่ผมไปแจ้งความ
ก็ตั้งจุดหกเจ็ดเดือนแล้วก็ไม่เห็นเคยคืบหน้าอะไรผมก็มาหามูลนิธิให้มูลนิธิช่วย
มูลนิธิเขาวิ่งอยู่ก็ยังไม่เห็นคืบหน้าเลย
ที่พ่อต้องมาหามูลนิธิเนี่ยนะคะเพราะว่าคดีไม่คืบ
หรือมาหามูลนิธิเรื่องอะไรคะ?
คดีไม่คืบหน้าอะไรเลยครับคือติดต่อตำรวจไม่ได้เลย

ตอนที่เกิดเหตุเหตุการณ์เกิดขึ้นพฤศจิกายนปีที่แล้ว

พ่อไปแจ้งความกี่วันหลังจากเกิดเหตุ

วันนั้นพอตอนเช้าพอมีเรื่องเสร็จปุ๊บผมก็
ตอนบ่ายประมาณบ่ายโมงมั้งผมก็ไปเลยครับ

แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ให้ผมไปตรวจที่โรงพยาบาลตำรวจ

เสร็จแล้วก็ มาหาตำรวจเขาก็บอกรอใบอะไรรอผล
รอผลแจ้งความจนกระทั่งประมาณเป็นเดือนกว่าผลแจ้งความจะออกมาก็

ผมก็ติดต่อไปพอเจอเขาเขาก็เรียกไป สอบปากคำอีกทีแล้วก็หายไปนานครับ
เดี๋ยวนะคะคือ วันนั้นพ่อไปแจ้งความ

คือวันเกิดเหตุนะวันเกิดเหตุเสร็จพ่อไปแจ้งความ

ครับเขาออกหนังสือให้ปลาไปตรวจร่างกายครับผม
แล้วจากนั้นเนี่ยการติดต่อกับตำรวจสอนอพื้นที่ครั้งที่สองเนี่ยพ่อไปทวงถามหรือตำรวจโทรมาหา

ซึ่งมาทิ้งระยะระยะเวลานาน
มันทิ้งระยะเวลานานก็เกือบจะเป็นเดือนจนกว่านานผมก็ไปทวงถามแล้วเขาบอกว่า รอผล จากโรงพยาบาลตำรวจ
ก็ไม่มีครับแล้วพอมาตอนหลังผมเห็นนานอีกผมก็ไปพยายามติดต่อตำรวจพอพอเจอ
ตอนนี้ไม่ไม่เขาให้ผมไปถามว่าโรงพยาบาลเขาเป็นตำรวจอะเขาให้พอเจอแล้วเขาให้ผมไปติดต่อโรงพยาบาลตำรวจว่า

ตำรวจให้พ่อไปถามผลที่โรงพยาบาลตำรวจ

แล้วผมก็ไปหาเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลที่ผมไปเอาพาน้องไปเขาบอกว่าออกแล้ว
แต่ผมไม่สามารถที่จะเอามาได้ เพราะว่าทางโรงพยาบาลเขาไม่สามารถให้ผมได้
เขาต้องให้ตำรวจไปรับเองแล้วผมก็บอกกับตำรวจ
แล้วเสร็จแล้วมาตอนหลังตำรวจเขาคงให้ลูกน้องเขาไปเอามา
แล้วก็มาติดต่อผมก็มาติดต่ออีกทีแล้วเขาก็เรียกผมไปสอบประคำ

สองครั้งครับ ครับผม สองครั้ง นะคะแล้วล่าสุด คุยกับตำรวจสนนี้เนี่ยล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ย
ที่ผมพามูลนิธิไปวันที่เท่าไหร่
คือหลังจากที่รู้สึกแล้วว่า ยี่สิบหก เมษา ที่มูลนิธินัด ยี่สิบหกเมษาครับ
คือครั้งล่าสุดก่อนที่จะมานั่งคุยกับเราเนี่ยนะคุณพ่อ
ไปผ่านมูลนิธิเนื่องจากคดีไม่คืบ
และนั่นแหละถึงได้เจอตำรวจครั้งล่าสุดก่อนเรามาคุยกันวันนี้

เดี๋ยวเรามาย้อนเรื่องนะคะว่าเกิดอะไรกับน้องบ้าง
แต่เอาเรื่องของ เรื่องนี้เนี่ยคือมิติของมันคือว่าทำไมหายไปไหนหกเดือน
เรื่องนี้ถึงไม่คืบแล้วมันเป็นคดี ก็แล้วแต่คนจะมองนะคะ
แต่แน่นอนครอบครัวผู้เสียหายมันคือความร้ายแรงมาก
คือตอนที่ไปหามูลนิธินี่คือคุณพ่อไปในสภาพเจอปัญหาอะไรคะ
คุณพ่อเนี่ยถูกส่งตัวไปจากโรงพยาบาลตำรวจ ซึ่งพาน้องไปไป ตรวจร่างกาย
แล้วก็ ทางโรงพยาบาลตำรวจเองเนี่ยก็มองว่าก็ถามว่าคุณคดีไปถึงไหนแล้ว
คุณพ่อก็บอกว่าไม่เห็นได้รับการติดต่อจากทางพนักงานสอบสวนนะคะ
ก็มาหาเราซึ่งพอมาหาเราช่วงเดือนกุมภาละช่วง
ช่วงช่วงเดือนกุมภาคุณพ่อก็กับน้องก็มาด้วยด้วยความรู้สึกกังวลใจกับประเด็นปัญหาที่ที่เขาก็แจ้งความไว้นานแล้ว
พยานหลักฐานทั้งกล้องวงจรปิด แล้วก็ในเรื่องของผลเรื่องของการตรวจร่างกายเนี่ย
ก็ทางโรงพยาบาลก็บอกว่ามันมีร่องรอยเรื่องนี้ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง
ซึ่งคุณพ่อเองก็เป็นห่วงว่าคดีมันจะเป็นไปยังไง
ซึ่งความเป็นห่วงนี้รวมไปถึงว่าคุณพ่อกับผู้ที่กระทำเนี่ยอยู่ที่ทำงานเดียวกัน
ความหวาดกลัวหวาดระแวง หรือว่าความกังวลใจในเรื่องนี้เนี่ยมันก็นำไปสู่การมาพูดคุยกันที่มูลนิธิค่ะ
รับตั้งแต่กุมภาเนาะที่คุณพ่อไปเจอมูลนิธินะคะ คุณอังคณาตั้งแต่มูลนิธิเข้ามาเนี่ยมูลนิธิได้เจอกับตำรวจหรืออย่างน้อยคนรับแจ้งความหรือคนที่ทำคดีนี้ไหม ค่ะ
ค่ะเบื้องต้นเนี่ยเราดูพยานหลักฐานจากที่คุณพ่อมีนะคะใบแจ้งความก็พยายามติดต่อที่พนักงานสอบสวนก่อนเบื้องต้น
ค่ะ เพื่อที่จะเอ่อทราบว่าเอ๊ะคดีของคุณพ่อเนี่ยไปถึงไหนยังไงบ้าง เอ่อหลังจากนั้นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะติดต่อพนักงานสอบสวนได้ทางโทรศัพท์นะคะก็เอ่อ อา
พยายามที่จะติดต่อหัวหน้างานซึ่งซึ่งซึ่งสูงกว่านั้น แล้วก็รวมไปถึงทางทางผู้กำกับด้วย ซึ่งซึ่งก็อาจจะไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนจากเรื่องนี้ด้วยอย่างเงี้ย
เรียนเอาประเด็นให้ชัดก่อนนะคะคือที่บอกว่าคดีไม่คืบเนี่ยเราเห็นภาพแล้วแต่ที่บอกติดต่อตำรวจไม่ได้นี่คือว่าโทรศัพท์ไป มันไม่มันไม่ใช่เบอร์นี้หรือมันมีเสียงเรียกแต่ไม่มีคนรับ
มีเสียงเรียกแต่ไม่มีใครรับ
เคยเจอเขารับแต่อาจจะไม่มีความคืบหน้าบอกไหมคะหรือหรือไม่รับเลย
คือเราพยายามที่จะโทรไปที่สถานีตำรวจด้วยนะคะเพื่อที่จะไปเจอที่ที่สถานีตำรวจเลย

คือปกติเวลาโทรตามโทรเบอร์มือถือใช่ไหมคะ

เราเราสอบถามจากจากสิ่งที่มีก่อนนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย
ถ้าไม่ได้เราก็สอบถามว่าพนักงานสอบสวนท่านนี้เนี่ย
เวรวันไหนเพื่อเราจะได้ไปเจอเจอตัวท่านนะคะ
วันที่เข้าเวรซึ่งได้พบครั้งล่าสุดกับคุณพ่อก็คือวันที่ยี่สิบหกเมษาที่ผ่านมา

แล้วท่านบอกไหมคะว่าทำไมไม่รับโทรศัพท์
ท่านก็อาจจะมองว่าคดีแบบนี้อยากจะให้มานั่งคุยกัน
ไม่มีเวลามากพอที่จะพูดคุยผ่านทางโทรศัพท์
สิ่งที่บอกกับทางมูลนิธิแล้วก็คุณพ่อก็คือต้องมาที่สถานีตำรวจเท่านั้น
แต่อันนั้นคือเมื่อเราไปที่สถานีตำรวจแล้วถูกไหมคะ
ไม่ใช่เหตุผลที่ให้ทางสายโทรศัพท์เพราะสายโทรศัพท์ที่โทรไปคือไม่รับ ค่ะ
เอาล่ะปลายเดือนเมษายนได้เจอกันแล้ว มีความคืบหน้าอะไรคุณพ่อ
เมษายนปลายเดือนเขาพูดว่าอะไรกับเราบ้าง?
ก็เขาพูดตอนที่มูลนิธิไปเขาก็บอกวันไหนวันจันทร์
เดี๋ยววันจันทร์หน้าผมจะออกหมายจับออกหมายเรียกแล้วหมายจับ
แล้วพอจับมาแล้ว ผมจะเอาไปเอาไปตรวจดีเอ็นเอแล้วผมจะเอาเอาส่งสารเลย
แต่ผมก็เห็นเขาเงียบแล้วไม่มีอะไรคืบหน้า

โทรมากโทรบ่อยมากก็ไม่มีรับโทรศัพท์

เพราะไม่รู้เวรเขาอยู่ตรงไหนผมไปผมไม่เคยเจอเขาครับ
ค่ะเดี๋ยวอย่างที่บอกคุณผู้ชมไว้นะคะคือตามข่าวมันบอกอยู่แล้วนะคะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในความรับผิดชอบของสนยานาวา
คุณพ่อไปแจ้งไว้ที่สอนอนี้นะ
แล้วก็ทางโปรดิวเซอร์รายการเนี่ยได้คุยกับภูมิกับแล้วช่วงบ่ายนะคะ
ซึ่งท่านไม่ได้รับปากร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าใช่เราคุยด้วยในช่วงเวลาสดของรายการ

เล่าเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นเลยว่าคุณพ่อรู้จากคนที่บ้าน

คนบ้านข้างใกล้เคียงที่เขาร้านค้าอืมคือว่าตอนเช้ามืดช่วงเช้ามืดอะ
แม่เขาออกไปทำงาน แล้วมีไอ้ผู้กรณีเนี่ยเขาขับรถมา อืม
ขับรถมาแล้วมาปีนหน้าต่างขึ้นไป ขึ้นบนหลังคารถแล้วปีนหน้าต่างขึ้นไป
แล้วก็ไปเอาตัวน้องออกมา อืมคือจากคลิปที่เป็นข่าวเนี่ยนะคะ
คือเป็นกล้องวงจรปิดซึ่งจับไว้ได้ตั้งแต่รถเลี้ยวมาเลย
ครับผม ครับ ใช่ไหมคะ แล้วรถที่จะใช้เนี่ยเป็นรถ ของกรทมครับ
โทษนะคะคือก็คือเป็นรถเก็บขยะ แต่ว่าขนาดมันจะย่อมนะคะ ครับผม
คุณผู้ชมขนาดมันจะย่อมลงมาเขามีหลายขนาด
เนี่ยคือเป็นรถที่ใช้ในการทำงานนั่นแหละ ใช่ไหมคะ ใช่ครับ ใช่
ทีนี้พอมาปุ๊บจอดที่เขาจอดนั่นคือตรงหน้าบ้านพ่อเป๊ะเลยไหม
ตรงครับตรงตรงหน้าต่างขึ้นพอดีเลยต้องจอดจอดต้องจอดตรงเลย
ตรงทางขึ้นอะ เพราะเขาจะขึ้นชั้นสอง ครับผม ต้องปีนหลังคารถขึ้นไป อืม
ที่คุณผู้ชมเห็นภาพนะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นผู้ชายลงมา
แล้วก็จะเห็นคือในกล้องมันจับได้ชัดมาก ครับ
แม้กระทั่งพ่อบอกว่ารูปภัณฑ์สันธารรู้เลยว่าใคร ใช่ครับ
พ่อแน่ใจมาก แน่ใจมากก็ผมพอตอนเที่ยงแม่เขากลับมาจากทำงาน อ่า
ลูกก็บอกแม่เขาแล้วแม่ค้าร้านค้าเขาก็กดกล้องวงจรปิดดู อ่า
เขาเปิดกล้องวงจรปิดดูเขาก็เห็นว่าเป็นรถคันนี้คนคนนี้เขาก็ให้มาดู
แม่เขาโทรเรียกผมมาผมก็มาดูกล้องพอดูกล้องผมก็เห็นชัดเจน
เลยว่าเป็นคนนี้คนนี้ปีนรถขึ้นไปนี้แล้วก็เอาน้องออกมาอย่างงี้ อืม
แล้วก็ขับออกไปแล้วก็ผม จำได้แล้วผมก็ไปสถานีตำรวจ เนี่ย
คุณผู้ชมเห็นนะคะคือจอดหน้าบ้านแล้วก็ปีนคือปีนขึ้นทางรถอะ
ใช้รถเป็นตัวปีนขึ้นแล้วก็ไปที่ชั้นสอง
ครับซึ่งคือตึกแถวที่คุณผู้ชมเห็นในข่าวเนี่ยนะคะ
ไม่ใช่ว่าห้องไม่ใช่ว่าตึกแถวครูหานั้นของพ่อทั้งหมด
ไม่ใช่ครับผมเป็นบ้านเช่า อ่ามันเป็นบ้านเช่ามันแบ่งเช่าเป็นชั้นชั้น
ครับครับ ชั้น สอง ซึ่งที่ครอบครัวพ่ออยู่คือชั้น สองอืม
พอมันปีนขึ้นไปชั้นสองปุ๊บก็เข้าทางหน้าบ้าน
พ่อแต่ตามปกติมันต้องมีเหล็กดัดนะ คือเหล็กดัดเขาเอาออกเขาเขาง้างออกมาไง
ใครใครเป็นคนง้าง อันนี้ทางบ้านแหละเขาเปิดออกมาไว้สำหรับเอาไปเอา
เอาผ้าเอาห้อยออกไว้ห้อยตากไว้ข้างนอก แต่ ทีนี้เขาก็ไม่ได้ปิดอ๋อ อ๋อ
เขาก็ปล่อยไว้อย่างนั้นคือว่าเพื่อจะเก็บผ้าเข้าค่าออก
อ๋อไม่มีเหล็กเหล็กดัดที่เราไม่ได้ล็อกไว้ใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
ทีนี้พอเขาปีนเข้าไปเขาก็เข้ารูนั่นแหละ ก็เข้าตรงนั้นแหละครับ
ทั้งชั้นสองเนี่ยครอบครัวพ่ออยู่ใช่ไหมคะ มีกี่ห้องคะ ครับ
มันมีสองห้อง ลูกสาวที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยอยู่ห้องไหน
เขามันไม่ได้อยู่ในห้องลูกสาวที่เสียหายเขาอยู่ข้างนอก
ข้างนอกห้องอีกทีมันจะเป็นเป็นมันเป็นชานเป็นชั้นอย่างเงี้ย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
แล้วแต่เขาจะนอนมันเป็นช่องเบี่ยมมันเป็นกระไดวนอย่างเงี้ยครับแล้วแต่ช่วงเนี้ยชั้นเนี้ยมันจะมีคนนอนได้อยู่อีกหน่อยนึงแล้วมันจะ
มีห้องเล็กอีกห้องหนึ่งแต่ลูกสาวไม่ได้นอนห้องเล็กเขาจะนอนอีกตรงนี้

ผมไม่อยู่ครับผมอยู่อีกที่หนึ่งผมไปอยู่อีกห้องหนึ่ง

ตีกว่าจะตีห้าเขาจะออกไปทำงาน

ทีนี้พอเขาปีนเข้าไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนประมาณ
ประมาณจะตีห้าเนี่ยนะ
ที่เขาออกมาประมาณตีสี่กว่าจะตีห้าเนี่ยนะ

เขาต้องรู้สิว่าบ้านเราเนี่ยลูกสาวนอนไหน
ห้องนี้ไม่ใช่ออกไปตรงไหนจะออกทางไหน

มันจะมีอยู่ล็อกหนึ่งของเหล็กดัดใช่ไหม

เขาก็ไปเรียกมาครับเขาคงไปเรียกกันออกมา

แต่เขาเอาออกมาแล้วก็มารอที่รถ

แล้วจะมีคนมาเปิดประตูอีกทีหนึ่ง

เขาจะมีกุญแจ

คือเพื่อป้องกันไม่ให้น้องเขาเนี่ยให้น้องเนี่ยออกไปที่อื่น
เขาพาออกทางหน้าต่างหรือเขาพาออกชั้น

พอเขาพาน้องออกเนี่ยเขาออกชั้นหนึ่งใช่ไหมคะ

เข้ามาเช้ามืดไม่รู้เขาเป็นอะไรไปธุระงาน
เขาเข้ามาพอดีแล้วเขาก็เปิดกุญแจ

ช่วงอยู่แอบอยู่ แล้วก็ออกสวนไป
คืออย่างที่บอกว่าคือครูหานั้นไม่ได้อยู่เฉพาะครอบครัวพ่อ

แล้วปกติประตูเนี่ยล็อกได้ประตูชั้นหนึ่งต่อให้ใช้รวมกัน
แต่มันเป็นจังหวะที่อีกบ้านหนึ่งเขาเปิด

พอพาน้องลงมาจากชั้นสองแอบอยู่ในห้องน้ำ

กล้องวงจรปิดเนี่ยจับได้เห็นชัดแค่ไหนครับ

น้องร้องให้คนช่วยไหมหรือยังไงคะ อันนี้ไม่ไม่ไม่ได้ฉุดกระชากครับ เขาเอา
น้องก็เดินตามมา แต่ว่ามาพาขึ้นหน้ารถไปแต่เขาบอกกับน้องว่าจะมาหลอกน้องว่า
จะพาไปเก็บตังค์ น้องเล่าให้ฟังว่าอย่างนั้น เดี๋ยวขอย้ำอ่าขอย้ำนิดเดียวนะคะคือคุณผู้ชมคือน้องเนี่ย มีความบกพร่องเรื่องการเรียนรู้ จะให้ตังค์

ใช่เขาจะเชื่อคนง่ายใครพูดอะไรเขาจะเชื่ออยู่แล้วครับ

ก็คุยก็รู้ว่ารู้ปกติเนี่ยแต่ว่าเขาจะไม่รู้แบบอันนั้นแบบอะไรเยอะแยะ อ่า

ผู้ชายคนนี้คุ้นเคยกับครอบครัวพ่อขนาดไหนคะ
เขาไม่ค่อยคุ้นเคยในนั้นคือเขาจะอาจจะคุ้นเคยในหน้าที่งานนะลูก
คนนี้เขาจะไปออกไปเจอตามที่หน้าที่งานผู้ชายเขาจะมาทำงานอยู่ช่วยพี่เขาอีกทีหนึ่ง

ทีนี้น้องคนนี้น้องเนี่ยเขาจะไปหาพี่ชายเขา
พี่ชายเขาก็ทำงานอยู่เขาตอนนี้เขาไปขอตังค์พี่เขามั่งอะไรมั่งเงี้ยเพื่อเข้าเซเว่นซื้อขนมกินอะไรเงี้ย อืม
พี่เขาจะให้แต่บางวันเขาไปเขาอาจจะไม่เจอพี่เขาอย่างเงี้ยถ้าเขาจะเจอไอ้คนเนี้ยคนนี้เขาจะมาที่หน้าที่พี่ชายพี่ชายเขาเรื่อยๆ
คุณพ่อเนี่ยทำงานอยู่ที่สังกัดเขต สาทร นะคะ คุณพ่อเนี่ยขับรถ นะคะ คุณพ่อเป็นคนพนักงานขับรถเก็บขยะ นะคะ ครับผม ครับ ครับ ครับ
ส่วนผู้ชายที่ก่อเหตุทำเหมือนกันแต่ไม่ใช่คนไม่ใช่คน

เขาเข้างานมาได้ประมาณสามปีกว่านะครับ
คนในครอบครัวพ่อนอกจากพ่อมีใครรู้จักเขาคะ
ก็ลูกลูกรู้จักลูกชายรู้จัก

ลูกชายผมทำงานเขตคนหนึ่งที่ไม่ได้ทำก็รู้จักเขา
เพราะเขาเคยเที่ยวอยู่ในที่ที่จอดรถที่เขาเรียกที่จอดรถขยะอยู่ใต้ทางด่วน
เขาจะมีมันก็มีเขากินลงกินเหล้ากัน

แล้วก็ คนงานของคันลูกชายคันรถที่อยู่เก็บขยะคันรถลูกชายเขาก็เป็นรู้จักกับคนคนนี้ด้วยเป็นเพื่อนกัน
คือเอา เป็นว่า เอาเป็นว่าเคยเห็นหน้ารู้จักกันแม้แต่น้องผู้หญิงซึ่งเป็นผู้เสียหายเนี่ยก็เคยเห็นหน้า เหมือน คือเคยเคยรู้จักอะ เหมือนกับเป็นคนรู้จักกันใช่ไหมคะ เขาก็ชักนำกันมาครับผม ครับผม ครับ ครับรู้จักครับผม
คุณผู้ชม เดี๋ยวเรากลับมาต่อขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าก็คือว่ากระทำเนี่ยนะคะคุณผู้ชมกระทำแล้วเนี่ยพ่อเนี่ยเจอกันทุกวันนะคะที่บอกว่าครึ่งปีเนี่ยยังเจอกันอยู่นะคะกับคนที่ทำลูกสาวเขาสักครู่ค่ะ

น้องบอกว่าพาขับไปข้างนอกไปอยู่แต่ ซุ้มเต็นท์รถอะไรมืดๆสักที่เขาก็ไม่รู้จักจำไม่ได้เขาเพราะเขาจะจำไม่ได้หรอกว่าไปตรงไหนแล้วอยู่ตรงไหนนอกจากเอาเขามาส่ง ตรงที่ใกล้ๆบ้านแล้วเขาถึงจะรู้ถ้าไปแล้วเขาจะไม่รู้หรอกครับ เขา

ที่หน้ารถ บนหน้ารถเลยครับ น้องบอกว่าทำบนหน้ารถ
น้องบอกพ่อเองไหมว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนทำ

ผมก็บอกว่าพอเขามาถึงเขาก็บอกกับแม่เขา เขาบอกว่าไม่มีเงินพาไปโรงแรมไปเขาไปบังคับเอาหน้ารถทำไรหน้ารถว่างั้น

ปีนี้หนึ่ง ผู้เสียหายรู้สึกคดีไม่คืบหน้า
สองทำไมติดต่อพนักงานสอบสวนไม่ได้สามคือ เช่นนะคะ
บอกให้ไปหาภาพในกล้องวงจรปิดเอง

เกิดอะไรขึ้นกับคดีนี้คะภูมิกับ
ก็ไม่มีอะไรนะครับเพราะเราก็แจ้งข้อหานะครับ

ผมเรียกพนักงานสอบสวนมาสอบถามแล้วนะครับ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราแจ้งข้อหาผู้ต้องหา
แล้วก็ส่งตัวไปให้สารขังนะครับ

ก็คงจะส่งสำนวนให้กับทางพนักงานอายการได้นะครับ

ก็รับว่าเป็นว่าว่ามีเพศสัมพันธ์กับทาง

แล้วคือยังไงคะคือเคยขังเขาหรือยังไงคะ

คือเคยขังเขาแล้วหรือยังไงทำไมคุณพ่อยังเจออยู่ที่ทำงานคะ
อันนี้เนี่ยมันอยู่ในดุลพินิษฐ์ของศาลนะครับ
ผมไม่แน่ใจว่าเขาได้ประกันตัวหรือเปล่านะฮะ
อยู่ในพื้นที่ศาลเพราะว่าผมก็ไม่ทราบว่าเขาได้ประกันตัวหรือเปล่า

คือที่ที่ตำรวจที่ภูมิกับบอกเมื่อสักครู่นี้คือมีการส่งตัวให้ศาลขังแล้ว
แต่ว่าเขาก็มีสิทธิ์ประกันตัวเนาะ
ก็มันอยู่ในดุลพินิษฐ์ของศาลนะฮะ

ดุลพินิษฐ์ของศาลศาลท่านให้ประกันหรือเปล่าเนี่ย

ไม่ทราบนะไม่ทราบว่าเขาได้ประกันตัวมาหรือเปล่า
ค่ะภูมิกับคะที่บอกว่ารอผลตรวจ ดี เอ็น เอ เนี่ยนะคะ
อันนี้คือคือรอของใหม่หรือที่ตรวจไปตั้งแต่ตอนปลายปีที่แล้วคะ
ไม่ใช่นะฮะมันต้องเอาตรวจเปรียบเทียบคำว่าตรวจดีเอนเอเนี่ย
คือต้องเอาของผู้ต้องหามาตรวจเปรียบเทียบกับ ที่เราเก็บได้จาก จากน้องผู้หญิงนะครับ

คือมันก็เป็นพยานหลักฐานมันก็เป็นพยานหลักฐานอย่างหนึ่ง

ซึ่งตอนนี้เนี่ยแต่หลักเราต้องรอผลพิมพ์มือของผู้ต้องหาด้วย

ว่าจะส่งไปภายหลังได้ไหมนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวฝากขังมันก็จะบังคับให้ต้องส่งสำนวนอยู่ดีนะครับ
ค่ะภูมิกับเรียนถามหน่อยค่ะเรียนไม่ไม่เชี่ยวชาญเรื่องขั้นตอนนะคะ
คือตอนนี้ที่รออยู่เนี่ยนะคะคือช่วงระยะเวลาที่รอมาเนี่ยมันรอนานแค่ไหนล่ะคะ
คืออย่างนี้ต้องเข้าใจว่าตัวผู้ต้องหาเนี่ยทำงานอยู่ที่เขตนะฮะ

ทางภาคส่วนเขาก็ประสานให้ทางเขตส่งตัวมา นะครับ ค่ะ
ซึ่งมันก็อาจจะช้าในขั้นตอนตรงนี้นะครับ
ครับเพราะว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ของทางเขตสาธร

พอเราได้ตัวมาแล้วก็มาฝากขังนะครับ

ถ้าเขา มีประวัติและอยู่ในช่วงเวลาที่สามารถ ค่ะ
เพิ่มโทษบวกโทษได้เราก็ต้องเพิ่มโทษบวกโทษนะครับ เอางี้ค่ะ

นะครับก็คิดว่าถ้าถ้าเนิ่นนานก็จะไม่รอ

คือในช่วงระยะที่ผ่านมาเนี่ยนะคะคือ มันมีเบอร์ของพนักงานสอบสวน นะคะ
โทรไปไม่รับ ต้องไปติดต่อเอง
แม้กระทั่งผ่านมูลนิธิซึ่งก็เชี่ยวชาญกว่าในการดำเนินการแล้วเนี่ยนะคะ
คือมันมีปัญหาเรื่องการสื่อสารเพราะอะไรคะ
หรือแม้กระทั่งกล้องวงจรปิดบอกให้ผู้เสียหายไปหามา
คือฝากไว้นะคะไม่ใช่ถึงมือพนักงานสอบสวนผู้รับเนี่ยนะคะ
แต่ฝากต่อไปให้อีกทีเนี่ยทำหาย

เพราะผมถามว่า แล้วก็เห็น ก็อยู่ปกตินะฮะ ขายใบแรก
ผมถามเขาอยู่ว่าเขามีหลักฐานอะไรบ้าง

พนักงานสอบสวนคนนี้เขาเปลี่ยนเบอร์มือถือหรือเปล่าคะ

ค่ะ
เพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัวเขานะฮะ
ไม่ส่วนตัวสิคะท่านเพราะว่าคนเสียหายเขาโทรเบอร์นี้
ตามราชการที่บอกให้โทรเบอร์นี้นะคะ
ไม่ใช่แล้วคุณถามผมผมจะผมก็ไม่ทราบสิว่าเขามีมือถือกี่เครื่องตัวผมเอง
ถ้าถามผมตอนนี้ผมก็ไม่ทราบเขาใช้เบอร์อะไรนะ

งั้นถ้าสมมุติเอาความคืบหน้าต้องเดินทางไปที่สอนอเท่านั้นหรือเปล่าคะ

ถ้าจะเอาความคืบหน้าต้อง จริงแล้วเนี่ย
โทรมาที่โรงพักเนี่ยมันก็สามารถทราบเบอร์ของพนักงานสอบสวนทุกคนได้อยู่แล้ว

มันสามารถทราบได้อยู่แล้วเพราะว่าพนักงานสอบสวนบางคนก็อาจจะมีสองเบอร์สามเบอร์
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ๋อค่ะแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพนักงานสวนเนี่ย
ก็เข้าเวรแทบทุกวันนะครับไม่มีวันพักอยู่แล้วเขาเข้าเวรหกเพ
เข้าหกพักยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเข้าเวรทุกวันนะครับ
ฉันเบาใจแล้วค่ะเพราะว่าเรื่องนี้ถึงผู้กำกับแล้วเรียบร้อยนะคะ
คิดว่าสิบห้าวันก็น่าจะเรียบร้อยครับ ได้ค่ะเบาใจไปเยอะ
ขอบคุณผู้กำกับจริงค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ครับครับ

ที่ฉันถามเนี่ยพอเรียนได้เห็นตัวสำเนาเอกสารทางการอยู่แล้ว
ว่ามันมีเบอร์นะคะมีชื่อของพนักงานสอบสวนและมีเบอร์
อ้าวมาพ่อเอาสักสิบห้าวันก่อนอะ

ใช่ครับหกเจ็ดเดือนยังรับมาได้เลยครับ

สุดท้ายค่ะเรียนขอถามนิดเดียวว่าตกลงแล้วมันมีปัญหาเรื่องการสื่อสารจริงไหม
คือพนักงานสอบสวนเนี่ยมีปัญหาเรื่องการสื่อสารหรือหรือเราคิดไปเอง
เพราะผู้กำกับบอกดูแล้วก็ไม่น่ามีปัญหานะ เอ่อเรา
เราคิดว่าเรื่องปัญหาการสื่อสารระหว่าง ผู้ถูกกระทำคุณพ่อมูลนิธิ

แล้วก็กรณีของคุณพ่ออาจจะไม่ได้แค่กรณีเดียวที่เป็นแบบนี้

แล้วก็เราพบว่ากระบวนการในเรื่องของการแจ้งสิทธิ์
หรือว่ากระบวนการเรื่องของการอธิบายขั้นตอน
กระบวนการเรื่องนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนเองต้องมีการชี้แจงให้
ให้คนที่เป็นผู้ถูกกระทำแบบนี้ค่ะเขาได้รับทราบ
หรือว่ามีกระบวนการตามที่ชัดเจน
คุณผู้ชมคะเวลาเราน้อยจริงนะคะ

วันนี้เวลาน้อยแต่ได้ประเด็นแล้วนะ